ประเด็นเรื่องของการทวงหนี้โหดก็ยังมีให้เห็นไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะ
แต่ว่าล่าสุดที่หลายคนเขาวิภาควิจารณ์กันเยอะ
เพราะว่ามันมีคลิปกล้องวงจรปิดออกมาว่ามีผู้ชายสองคนเนี่ยโยนระเบิดควันนะคุณ
เข้าไปใส่หน้าบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านเอื้ออาทรนะคะ
แต่ประเด็นคือบ้านหลังนั้นมีเด็กอายุขวบเศษนอนอยู่

เขาโยนระเบิดควันเสร็จแล้วเขาก็รีบวิ่งหนีไปเลยเป็นผู้ชายสองคนใส่ชุดดำนะคะ
พอคนในบ้านออกไปเห็นเขาก็รีบเตะระเบิดควันที่ว่าเนี่ยออกไปให้ไกลที่สุดค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชั้นสามโครงการเอื้ออาทรอาคารยี่สิบเอ็ดอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะคะ

นางวันวิสาแก้วกระจ่างเจ้าของห้องเนี่ยไปร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวเลยบอกว่า
กับสามีแล้วก็ลูกสาวอีกสองคนเนี่ยพักอยู่ในอาคารนี้
ในช่วงที่คนร้ายพยายามโยนระเบิดควันเข้ามาในห้อง

ก็เลยรีบใช้เท้าเตะระเบิดควันออกไป
แล้วก็ไปขอดูภาพวงจรปิดของอาคาร

ก็รู้ว่าคนร้ายเนี่ยเป็นแก๊งทวงหนี้นอกระบบ

เธอไม่เคยกู้เงินนอกระบบเลย

ติดตามล่าตัวคนร้ายมาดำเนินคดี

เพราะกลัวจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอีก
พลตำรวจตรีชยุทธมารยาทผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีบอกว่า
สอบถามไปยังสพประตูน้ำจุลาลงกรแล้ว
ก็ทราบว่าวัตถุที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ระเบิด แต่เป็นวัตถุกลมๆที่จุดแล้วมีควันขึ้นมาเฉยๆ
พูดคุยกับผู้เสียหายแล้วเธอก็ยืนยันด้วยว่าเธอไม่เคยเป็นหนี้ใคร
ไม่เคยกู้เงินนอกระบบด้วยและระเบิดควันก็ไม่ได้เข้าไปในบ้านหรือห้องพัก
แต่ถูกวางไว้หน้าห้องแต่ตอนเกิดเหตุคนในบ้านเห็นควันแล้วก็ตกใจเลยออกมาดู
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างไล่ตรวจภาพกล้องวงจรปิดนะคะ
ว่าผู้ชายสองคนนี้เป็นใครมาจากไหนแล้วก็สาเหตุการก่อเหตุในครั้งนี้มันเกิดจากอะไรค่ะ
ถ้าพบว่าเป็นแก๊งกู้เงินจริงเนี่ยก็จะขุดรากถอนโคนให้หมดไป
แล้วก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วยนะคะ